ถ้าถ้าเกิดจะเทียบจริงแล้วเนี่ยปีนี้ถือว่า น้ำเยอะหรือว่าน้อยกว่าปีห้าสี่อาจารย์
ปริมาณน้ำโดยภาพรวมแล้วเนี่ยน้อยกว่าปีห้าสี่นะครับ
น้อยกว่านะ น้อยกว่าประมาณสักห้าสามในห้านะครับ
ก็หมายถึงว่าปีห้าสี่เนี่ยน้ำปริมาณที่ผ่านนครสวรรค์
ประมาณห้าพันลูกบาทเมตรต่อวินาที ปีนี้นะครับ ครับ
อยู่ประมาณสามพันลูกบาทเมตรต่อนาที แต่ว่าบางส่วนเนี่ยคือมันอยู่ในแม่น้ำซะเยอะ
อยู่ในร่องน้ำแล้วก็การเข้าทุ่งหรือว่าการอะไรเนี่ย
อาจจะทำได้บางส่วนเพราะว่าฝนที่ตกก่อนหน้ามันเข้าไปขังในทุ่งบางส่วนแล้ว
นะครับโดยเฉพาะอย่างกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยน้ำ
ที่ในช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานี่ก็คือ
มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำเนื่องจากฝนตกปริมาณค่อนข้างมากนะครับ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพายุโนรูนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนที่ตกตามสภาพร่องมรสุมที่มันพาดผ่าน
กรุงเทพแล้วก็ภาคกลางตอนล่างครับ ครับแต่ว่าหลายพื้นที่ทำไมเขา
เขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาท่วมขังสูงแล้วก็เขาก็ท่วมขังเป็นเดือนแล้วก็นานเหลือเกิน
ถ้าเรามองในเชิงของคนที่อยู่ตามริมแม่น้ำเนี่ยอันนั้นจะรู้สึกได้ว่าน้ำมันสูง
เกือบเท่าปีห้าสี่เลยเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่เนี่ยไปลงอยู่ที่แม่น้ำ
น้ำเหนือที่น้ำเหนือที่มานะครับน้ำเหนือที่มาจากนครสวรรค์ผ่านระบายเขื่อนเจ้าพระยาตรงนี้เนี่ย
ค่อนข้างจะอยู่ในแม่น้ำซะเยอะนะครับคือสิบส่วนเนี่ยอยู่ในแม่น้ำประมาณสักเจ็ดส่วน
บางส่วนอาจจะเข้าทุ่งมีการบริหารทุ่งบ้างแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเนื่องจากว่า
รอเรื่องของการเก็บเกี่ยวของผลผลิตในทุ่งนะครับก็ทำให้น้ำส่วนใหญ่มันลงมา
พอเลยเขื่อนเจ้าพญามาแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเริ่มค่อนข้างจะยากนิดนึง
เพราะว่ามันไหลมาแล้วไม่มีส่วนที่จะสามารถบริหารจัดการได้นอกจากไอ้ทุ่งตัวนี้
ถ้าทุ่งบริหารจะไม่ได้มันก็จะลงมาข้างล่างครับแต่เดี๋ยวก็ต้องใช้เวลาเนื่องจากว่า
การไหลจากเขื่อนมาถึง ผ่านทุ่งลงมาถึงกทมเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ที่บางบานหรือว่าอยู่ที่ผงเพงในจุดของภาคกลางที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ย
ความรู้สึกก็จะเหมือนกับปีห้าสี่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าน้ำน้ำระบายลงมาแล้วมันมันอั้นอยู่ตรงนั้น
ใช่มันอั้นอยู่ครับตอนนี้ ครับ เพื่อจะรอไปต่อ เขาจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมฮะ
ในส่วนของเท่าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้คือน้ำจากนครสวรรค์เริ่มเริ่มชะลอและเริ่มลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าเขื่อนเจ้าพระยายังต้องเร่งในส่วนที่อยู่เหนือเขื่อนเพราะว่าไอ้เขื่อนเจ้าพระยานี่ก็คือมีส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมที่อุทัยธานี ชัยนาทอยู่ครับ
นั้นก็ต้องเร่งระบายลงมาก่อน ครับแล้วก็อาจจะมีระบายเข้าระบบชลประทานด้านซ้ายขวานะครับ
ซ้ายขวาคือทางทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งตะวันตกก็ไปลงท่าจีนฝั่งขวาก็จะลงคลองชัยนาทป่าสักก็อาจจะไปผ่านลพบุรี
เพราะเอิญช่วงนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยฝนมันตกแล้วก็ทิ้งทิ้งความเสียหายไว้เยอะก็คือน้ำขังอยู่เยอะ
อาจจะระบายได้ไม่เต็มที่ก็ต้องลงมาข้างล่างอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเน้นลงมาที่ทางด้านเจ้าพระยาตอนล่างครับ
แล้วไปเจอน้ำทะเลหนุนด้วยใช่ไหมฮะ ประเด็นก็คือมาลงมาแล้วเจอน้ำทะเลหนุนครับ
ก็เลยยังไปได้ช้าอยู่ ยังไปได้ช้าครับเข้าใจว่าการการบริหารจัดการอาจจะต้องใช้เรื่องของเขื่อนคลองลัดโพ
ประตูของลำโพมาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำระหว่างที่น้ำหนุนนะครับ
อาจจะต้องมีการปิดแล้วก็ช่วยเร่งระบายจะช่วงน้ำลงอะไรครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง